มาดูเรื่องดราม่าของชาวเน็ต
แต่ว่าไม่ได้ดราม่าสำหรับคนที่เกิดขึ้นเรื่องนี้จริงนะคะ

คือฮือฮามาอีกแล้วค่ะกับเรื่องที่
เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่คนละครหรือชีวิตจริงนะฮะ
จริงคือเธอสตรองมากแล้วบอกว่าหลายคนเนี่ยบอกว่า
ออกตัวดราม่าแทนแพทย์คือแพทย์ยังไม่อะไรเลย
คือบอกว่านี่ชีวิตแพทย์จะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคุณผู้ชม
คือแพทย์ออกมาเปิดเผยว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เธอเรียกมาตลอดชีวิต
แล้วก็เลี้ยงดูมาแท้จริงแล้ว
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริงนะคุณผู้ชม

คือที่เธอเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจริงแล้วเป็นคุณปู่แล้วก็คุณย่า
เองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเธอไม่ได้เสียชีวิตนะคะ

พ่อจริงอยู่แล้วเนี่ยตอนเด็กเนี่ยแพทย์จำมาฝังหัวมา
เรียกเป็นพี่ชายมาตลอดเป็นพี่เชษ
แล้วก็ด้วยความว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาสมัยก่อนแหละคุณ
มันเป็นเหตุผลของการหย่าร้างของคุณพ่อ
คุณพ่อจริงของแพทย์กับคุณแม่นะคะ
ก็เลยทำให้ที่บ้านก็ต้องปกปิดเรื่องนี้กันมาตลอดยี่สิบปี
เนี่ยเพิ่งมารู้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง
เออและในวันนี้ค่ะสิบหกกรกฎาคม
มีการเตอร์ไพรส์วันเกิดแพทย์กลางรายการเมื่อเช้า
แต่ในวิกิพีเดียเนี่ยเขาบอกว่าแพทย์นับประพาเกิดวันที่สี่ตุลาคม
แล้วตกลงเรื่องราวเนี่ยมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้อีกไหม
วันที่สี่ตุลาคือวันของที่คุณแม่
คุณแม่ท่านตั้งให้ทุกอย่าง
ส่วนวันจริงที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย
ก็คือวันนี้ตามที่คุณพ่อจริงบอก
ที่จำเป็นจะต้องออกมาพูดจริง
เราเก็บไว้จนแพทย์ออกจากวงการตายไปเลยก็ได้
แต่เพราะเอิญมีลูกไงคะ
พอมีลูกเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะจัดการกับเรื่องตรงนี้
คือเราจะแต่งเอาเรื่องตรงนี้
ต้องไปสอนลูกแบบนี้หรือเราก็

เพราะว่าน้องเดซิ่งเนี่ยก็ต้อง

คุณพ่อแพทย์เองพี่พ่อคุณพิเชษอะค่ะ

ทุกคนก็เหมือนแบบอวยพรให้เราผ่านพ้นอะไรทุกอย่าง

ถ้าถามแพทย์คือมันก็เป็นประสบการณ์ในชีวิต

เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นปมไม่ได้เป็นอะไรในชีวิต
เราเลี้ยงคุณแม่ที่เลี้ยงมาคือเราแฮปปี้
ชีวิตเราแฮปปี้จนเราไม่รู้สึกว่ามันแย่
หรือว่ามันจะเป็นปมด้อยของเรา ไม่มี
คือความจริงถูกเปิดเผยก่อนที่คุณแม่
หรือว่าคุณย่าของคุณแพทย์จะ ประสบในเรื่องของอัลไซเมอร์
คือได้มีการบอกความจริงกันมาก่อนหน้านั้นก็คือ
คือก่อนหน้านี้แพทย์บอกว่าตอนเด็กก็มีโดนล้อโดนแซวบ้าง
แบบนี้จริงแล้วแกน่ะไม่ใช่ลูกของพ่อกับแม่

ก็คิดว่ามีการแซวกันในหมู่ญาติญาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
แต่ท้ายที่สุดวันนั้นแพทย์เองบอกว่าแพทย์ลองตัดสินใจ
ลองพูดเล่นดูกับคุณย่านี่แหละค่ะ
บอกว่าเนี่ยแพทย์รู้ความจริงแล้วนะว่าแพทย์ไม่ใช่ลูก
แต่ปรากฏว่าคุณย่าเองก็เลยตกใจว่าเอ๊ะแพทย์รู้ได้ยังไง
ก็เลยร้องไห้ออกมาแพทย์ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ

ไม่ได้มีใครแซวเล่นแล้วแต่แพทย์บอกว่า
แพทย์ก็ยังรักคุณปู่คุณย่า
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เธอเรียกมาตลอดเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องที่ว่าอยากจะตามหาแม่ตัวจริงไหม
บอกว่าเหมือนความรู้สึกมันผ่านมาแล้ว
แล้วก็เธอเองได้รับความรักจากครอบครัว
ทั้งคุณปู่คุณย่าทุกคนที่ดูแลเธอ
รวมไปถึงพี่เชษหรือว่าพ่อที่แท้จริงของเธอ

เพราะฉะนั้นเรื่องของการตามหาเนี่ยจะเป็นยังไง

คือคุณพ่อคุณแม่ยังคุยกันอยู่
ที่บอกไม่ต้องตามเพราะว่าแพทย์ไม่ได้เคยย้ายไปไหนเลย
ตลอดระยะเวลาสามสิบสองปีแพทย์อยู่บ้านหลังนี้มาตลอด
แล้วคุณแม่เขาก็รู้จักบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี

แต่ตอนนี้คุณแม่เขาไปมีครอบครัวใหม่
คือเราไม่เคยเจอกันมาเลย

ยังบอกไม่ถูกว่าพร้อมจะเจอไหม
แล้วเจอแล้วจะยังไงอะไรอย่างนี้
และที่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมแพทย์ไม่รู้สึกสงสัยอะไรยังไงเลย

เป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่ที่เซ็นรับรองบุตรมา

ซึ่งคุณแม่จริงของคุณแพทย์ยังมีชีวิตอยู่

ส่วนคุณพ่อจริงก็มีชีวิตอยู่
ก็ยังเวียนมาหาอยู่บ่อย
แวะเวียนกันมาแล้วก็คุณพ่อนี้นะคะ

แล้วก็ตอนนี้แพทย์เองมีน้องสาวนะหนึ่งคน
อายุสิบห้าปีสวยด้วยเป็นลูกครึ่ง

ได้ไม่งงไงเดี๋ยวเรสซิ่งโตแล้วจะได้ไม่งง อายุแพทย์เนี่ยไม่เยอะ
แต่ประสบการณ์ชีวิตสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเธอเนี่ย
เยอะเหลือเกินแต่ว่าด้วยความที่มองโลกในแง่ดี

กำลังใจให้จริงพูดจากใจเลยพี่แพทย์สู้ค่ะ